เดี๋ยวก่อนเชอรี่ในเดสตูก็หนาวนะทำไมเธอร้อนอะไร
ช่วงนี้ซัมเมอร์โดยเฉพาะในโซเชียลเนี่ยจะต้องร้อนเผากันเลยทีเดียว
เพราะว่าสาวช่วงนี้ขยันเปิดหน้าเปิดหลังอะไรอย่างนี้
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าของเขาหน้าซัมเมอร์บิกินงบิกินี่ชุดว่ายน้ำต้องมา
ขยี้ตารอดูได้เลยคุณค่ะ

พี่โตโน่กับน้องนิชาก็คือ
มันมีอยู่ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะ
น้องนิชาเขาไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลกับแก๊งเพื่อนสนิท
จะกระโจมอกนุ่งผ้าถุงก็มันจะใช่เรื่อง

ขอใส่ชุดนี้ยืนชงกาแฟหน่อย

คือก็ไม่ได้ดูโป๊เปื่อยอะไรนะแต่มันดูมีเซ็กซี่อะ
แต่อินเนอร์แบบนี้มันจะไม่ได้กาแฟนะ
ราจากบิกินี่แต่ข้างล่างใส่เป็นกางเกงขายาว

รีบมาพร้อมกับไม้เรียวเลยค่ะ
พิมพ์คอมเมนต์จัดหนักน้องนิชาเลย
บอกว่าขออนุญาตไม่กดไลค์ครับจบ

ก็พี่โตโน่เขามองว่าน้องนิชายังเด็กอยู่
น้องนิชาก็ไม่รู้ตอบว่าอะไรเหมือนกัน

นางบอกว่ากดไลค์ให้เขาหน่อย
แล้วเขายังคุยกันอีกสองสามคำน่ะ

อันนี้รู้แล้วก็ไม่เล่าเหรอเออมาถามทำไม

คู่สายฮาคู่นี้เขาเป็นข้าวใหม่ปลามันได้ไหมอะ

เอาได้ คู่รัก puppy love คู่นี้
เรื่องของเรื่องคุณก้อยนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาลงภาพนี้
นะคะเขาไปเที่ยวทะเลแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ริมหาดริมเหินเลยนะคะ

แต่ปรากฏว่าคุณนิกกี้เข้าขั้นว่าคนห่วงแฟนล่ะค่ะ

นี่เขาก็เลยมาเม้นต์เลยนะคะบอกว่าเฮ้ยสุดขึ้นทุกวันนะ

ห้าไม่ใช่ไม้เรียวไม้หน้าสามแล้วมา สุดขึ้นทุกวันนะ
เออนะคะคุณนิกกี้ที่โอ้โหหลายคนเข้ามาทรงเข้ามาแซวนะคะ
บอกว่าโหห่วงกันเลยขนาดนี้คุณผู้ชม
เห็นบอกว่ามีอารมณ์โมโหซ่อนอยู่ด้วยนะคะ

ความแซ่บของคุณดิวอริสราคนนี้นะคะ
คนนี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล เพราะว่า ถูกต้อง เออ อะไรนะ ใช่ ไปทะเลบ่อย บ่อย เขามีชุดอื่นใส่ไหมคะ

เพราะก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีเนาะ

แล้วคอมเมนต์ว่าลูกดิวเนี่ยไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าบ้าง
ก็น่ารักดีนะคะและล่าสุดคุณดิวของเราค่ะ
เขาก็ออกมาบอกเองนะจ๊ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ

แต่ว่าขอท่าโพสต์เนี่ย

เวลายกแข้งยกขามันจะแบบมีอารมณ์ ใช่หมายถึงว่าแบบ ดูโป๊เปื่อยนิดนึง มันคิดไกลมันคิด
เราอะคนดูจะมีอารมณ์แบบอิจฉาคุณดิวว่าแบบคุณดิว
ทำไมขาเล็กขาสวยแบบนี้

ไม่แต่เราทำแบบไม่เซ็กซี่เท่าเขาไง